คุณผู้ชมเรื่องราวบนท้องถนนจบไป

เรื่องนี้พ่อไม่สบายใจเลย
เพราะว่าลูกสาวหายตัวไปสามเดือนกว่า
ไปอยู่กับสามีที่จังหวัดตาก
ทีนี้พ่อก็เลยบุกไปที่บ้านค่ะ
ปรากฏว่ากังวลไงว่าลูกสาวจะถูกทำร้าย

เพราะว่าตัวลูกสาวกับสามีทะเลาะกันบ่อยครั้ง
แล้วก็ตัวสามีของลูกสาวชอบทำร้ายร่างกายลูกสาว

ลูกสาวก็โทรมาคุยบอกว่าเดี๋ยวอยากจะกลับบ้านแล้ว

ตรงที่ว่าหลานสาวฝันเห็นร่างว่า
ลูกสาวโดนทำร้ายแล้วก็ฝังอยู่กลางสวน
ทีนี้ก็เลยบุกไปแล้วก็ไปขุดดูนะ

เจอผมที่มันมีกลิ่นเน่า
ตอนขุดเจ้าหน้าที่บอกโอ้โหกลิ่นเน่ามันคละคลุ้งขึ้นมาเลย

แต่ขุดไปขุดมาไม่เจอศพสักทีแต่กลิ่นมันแรงเหลือเกินนะฮะ
พ่อก็กังวลว่าลูกสาวคงโดนลูกเขยฆาตกรรมแน่
เอานี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่ตำรวจสพวังเจ้าจังหวัดตากเนี่ยนะคะ
ได้รับ แจ้งจากพ่อคนที่ ศูนย์หายตรงไหนลุง สภาพเป็นไง
คือนายทึ่งปิงคอร์ดอายุแปดสิบเอ็ดปี

พ่อก็มาบอกว่าลูกสาวชื่อนางปรานีอินทิมาอายุห้าสิบสี่ปี
หายตัวไปสามเดือนกว่าแล้วติดต่อไม่ได้เลย
ไม่รู้ว่าลูกสาวเป็นตายร้ายดียังไง
แล้วไม่รู้ว่าถ้าเกิดลูกสาวเสียชีวิต
ศพลูกจะโดนฝังดินอยู่ที่สวนลำไยของสามี
คือนายอนุชาคำพาหรือเปล่า
ทีนี้ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบที่ตำบลนาโบดค่ะ
จุดตรงนี้อยู่กลางสวนลำไยเลยนะ
สวนก็มีเนื้อที่ประมาณสักห้าไร่ได้ค่ะ
ตอนไปถึงเนี่ยมันไปเจอเนินดิน

อยู่ข้างเพลิงพักกลางสวนนี่แหละ
ญาติของในทึ่งที่มาด้วยกันก็เดินหา

ไปทิ่มไปเสียบอยู่ที่บริเวณเนินดิน

พอทิ่มเหล็กแหลมเข้าไปเนี่ยเหมือนกับกลิ่นอะ
มันกลิ่นเน่าอะมันก็ขึ้นมา ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยเอาจอบเนี่ยมาขุด โชยขึ้นมา
พอขุดไปปั๊บเจอคุณผู้ชมเป็นฟันกรามสองซี่
ไปเจอเส้นผมสีดำยาวจำนวนนึง
แล้วกลิ่นมันเป็นกลิ่นเหม็นเน่าติดที่ผมเลยค่ะ
เลยต้องไปเอาอันนี้เป็นผมเห็นไหม
พ่อเขาเก็บใส่ถุงพลาสติกมาเนี่ยนะ
แล้วก็ไปเอารถไถดินมาขุดเปิดหน้าดินเลย

ก็ยังไม่เจอศพนะแต่กลิ่นเหม็นเน่านี่โอ้โห

คุณพ่อบอกว่าลูกสาวแต่งงานอยู่กินกับสามีคนนี้
นายอนุชาแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ตากในสักปีนึงแล้ว
ชอบกินเหล้ากันทั้งคู่พอกินเหล้าเมาก็ทะเลาะกัน
แล้วฝ่ายชายก็ชอบไปลงไม้ตบตีลูกสาวก็คือภรรยา
ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ลูกสาวจะหายตัวไปเนี่ยนะ
เคยโทรไปหาหลานสาวที่กรุงเทพบอกให้มารับกลับหน่อย

แล้วเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็ พ่อบอกว่าพยายามโทรศัพท์หาแต่ก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
รวมถึงโทรหาลูกเขยก็คือสามีของลูกสาวนี่แหละ
ก็ปรากฏว่าไม่รับโทรศัพท์เหมือนกันค่ะ
คุณพ่อบอกว่าก่อนหน้านี้หลานสาวฝันว่านางปรานี
โดนฆ่าฝังอยู่ในไร่ของสามีอยู่ใกล้กันกับสวนพริกสวนมะเขือนี่แหละ
แล้วมันตรงกับที่หลานฝันเลยแต่ไม่ได้เจอศพ
ตอนไปไปเจอแค่ฟันกรามกับเส้นผม
ก็คิดว่าลูกเขยคือนายอนุชาเนี่ย
จะต้องมีการเคลื่อนย้ายศพแล้วก็หนีไปแน่นอน
เพราะว่าเขาก็อ้างไงว่าเขาไปทำงานที่กรุงเทพ

ศพตอนแรกอาจจะถูกฆ่าและฝังอยู่ตรงนี้
แต่ว่าน่าจะมีการเคลื่อนย้ายออกจากจุดเนินดินตรงนี้ไป
มาเหลือแต่ซากนะเหลือแต่เส้นผมฟันกรามชิ้นส่วนบางส่วนนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่ได้รับแจ้งแล้ว
ก็เดี๋ยวจะต้องไปตามหาตัวนายอนุชาสามี
แล้วถ้าเกิดว่าผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่ว่าจะเป็นฟันกรามหรือว่าผมเนี่ย

ก็จะต้องมีการสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ว่าถ้าเกิดว่ามันไปตรงกันคือแปลว่าเป็นลูกคุณพ่อ
แล้วทำไมมาเจอผมมาเจอซากฟันอยู่ตรงนี้